ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยอุปสรรคเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูกัน
กดตังค์ กูจะกดตังค์ไงเนี่ย โอ๊ยจะกดเงิน
มันคืออุปสรรคทางการเงินจริง
ค่ะมันการเงินติดขัด

ไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่ไหลเวียนไม่ค่อยดี
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ชนะ เออ เอ้ยทำไมจะยุ่งไม่ได้นี่ฉัน แล้วดู เคลียร์ก็ไม่ไป เราบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
กด เอ ที เอ็ม เอออุ้ยทำเอาหนุ่มคนนี้ปวดหัวค่ะแมวตัวนี้นี่คือนั่ง จะกดตังค์
นะคะไม่แน่ใจหลับหรือสู่ขิดไปแล้ว

แค่หลับเนอะแต่เขาบอกแข็งโป๊กเลยนะ

เหรอเห็นบอกแข็งโป๊ก็ตกใจ
หวีดแล้วกันนะเผื่อว่าจะมีคลิปเฉลยในคลิปต่อไป
อะใครเลี้ยงแมวเจอปัญหาอย่างนี้บ้างไหมคะพวกคุณสองคน
โอ้โหก็เคยเจอบ้างแมวน่ารักบางทีนะมันก็ชอบอ้อน